รุมทำร้ายเหยื่อในปั๊มน้ำมันจังหวัดชลบุรี
ตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวหนึ่งในสามคนร้าย

เบื้องต้นสารภาพว่าที่ทำไป
เพราะคิดว่าเป็นคู่อริเก่าบวกกับมีอาการมืนเมาด้วย
ส่วนอีกสองคนที่เหลือตอนนี้ตำรวจบอกว่าทราบตัวแล้ว

นะครับ นายโจ้นามสมมุติครับเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปี

ก่อเหตุทำร้ายนายดานัยธรรมประวัติอายุ ยี่สิบแปด ปี
หนุ่มโรงงานแห่งหนึ่งที่กำลังจอดรถจักรยานยนต์
เติมน้ำมันภายในปั๊มน้ำมันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งกล้องวงจรปิดนั้นจับภาพเอาไว้ได้

จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสื่อโซเชียลครับ
จากภาพในคลิปนะครับนายโจ้เป็นคนถอดเสื้อ
แล้วก็ใช้ขวดเบียร์ตีที่เหยื่อ
ก่อนที่พักพวกอีกรายก็จะตามมาสมทบ
รุมทำร้ายผู้เสียหายจนได้รับบาดเจ็บ
โดยนายโจ้นั้นเป็นผู้ถูกจับกุมรายแรก

ตำรวจสถานีตำรวจภูทรหนองขาม

คิดว่าน่าจะได้ตัวมาในเร็วนี้
จากการสอบสวนนายโจ้ให้การว่าก่อนลงมือก็นั่งดื่มสุรากับเพื่อนรุ่นพี่สองคนครับ

แล้วก็เห็นนายดันัยขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
คิดว่าเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องกัน

ชวนเพื่อนรุ่นพี่ขี่รถตามไปถึงปั๊มน้ำมัน
แล้วรุมทำร้ายก่อนจะหลบหนีไป
โดยไม่คิดว่ากล้องวงจรปิดจะจับภาพเอาไว้ได้
แล้วมีคนนำคลิปไปเผยแพร่ต่อในโลกโซเชียลครับ
ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองขามนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชนพัฒน์นวลักษณ์บอกว่าตอนนี้เอง
ชุดสืบสวนทราบชื่อคนร้ายอีกสองรายแล้ว
คือนายสาคอนพันธ์พักดีอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์
ส่วนอีกรายคือนายบัณฑิตรักษณะอายุ ยี่สิบแปด ปี
เบื้องต้นครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

เหตุการณ์นี้ตำรวจเป็นผู้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาใช้ในการจับกลุ่มคนร้าย โดยไม่ได้ปล่อยให้ผู้เสียหายเป็นผู้นำภาพมาเพื่อชี้ให้จับกลุ่มแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ